นายแพทย์ทวีสินระบุว่าตอนนี้สถานการณ์ค่ะยังคงไม่น่าไว้วางใจนะคะ
โดยเฉพาะที่สมุทรสาครแตะ สามพัน กว่ารายแล้ว
การติดเชื้อยังอยู่ใน ห้าสิบหก จังหวัด บางจังหวัดที่ไม่เจอผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม
ถ้ารักษาแบบนี้ไว้ได้สิบสี่วันอาจจะมีการปลดลงจากตาราง
ถือว่ามีความปลอดภัยก็ต้องขอความร่วมมือกับจังหวัดนั้นนะคะ
เช่น ตรัง ระนอง นราธิวาส เลย หนองคาย มหาสารคาม สุโขทัย อุดรธานี สตูล สงขลา
เป็นต้นนะคะยังมีอีกหลายจังหวัดนะคะที่รักษาตัวเลขผู้เสียชีวิตคือไม่
ขออภัยนะคะตัวเลขผู้ติดเชื้อไม่เพิ่มขึ้นตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ถ้าครบสองสัปดาห์แล้วนะคะจะปลดลงมาและจะให้เป็นที่ปลอดภัย
อย่างที่สุโขทัยค่ะนายวิรุณพนเทวีผู้ว่าราชการจังหวัด
ตรวจเยี่ยมด่านคัดกรองโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอบ้านด่านลานหอย
เป็นเขตติดต่อจังหวัดตากค่ะและที่อำเภอเคียรีมาศ
เป็นรอยต่อจังหวัดกำแพงเพชรทั้งสองจุดนี้ค่ะ
ได้ระดมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำรวจเจ้าพนักงานปกครอง
กำนันผู้ใหญ่บ้านและอสมตั้งด่านตรวจคัดกรองประชาชนที่สัญจรไปมา
เน้นย้ำให้ยึดมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
ส่วนใหญ่แล้วผู้ว่าบอกว่าทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ